เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงยืนอยู่ริมถนน
แล้วจู่น้องผู้ชายก็ข้ามถนนไป
ปรากฏว่าจังหวะที่น้องข้ามไป

เลนส์ฝั่งต่อไปน้องโดนชนแบบนี้
น้องดูแต่ด้านขวาไงคุณไม่ทันดูด้านซ้ายเนี่ย

แล้วก็วิ่งเข้ามาที่ฝั่งริมถนนจับเอวอยู่

คนก็เลยถามไงว่าเอ้าพ่อแม่น้องไปไหน

และอีกอย่างคนดูบอกโอ้โหเด็กก็รอดปฏิหารเหมือนกันนะ

ตามไปจนไปเจอแม่ของน้องเลยค่ะ
แม่ของน้องเนี่ยคือคุณแม่กัลยาชุ่มกลิ่น

อยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม

คุณแม่เป็นคุณแม่ของน้องที่ถูกรถชน
ชื่อว่าน้องโจเด็กชายพานุพัฒน์ขำวง

เรียนอยู่ปสามที่โรงเรียนบ้านบางเลนค่ะ

คือแม่น้องโจเล่าให้ฟังนะว่าวันนั้นน่ะ

แต่ทีนี้พอไปร้านนั้น

ก็เลยเดินไปไปที่ปั๊ม

แล้วก็ถามคุณแม่น้องเป็นยังไงบ้าง

แล้วก็เดินเข้ามาที่ฝั่งถนนได้มาริมฝั่งถนนได้

จนมาเช้าวันที่สิบสี่กุมภาเนี่ย

แล้วลูกสาวคนเล็กที่ไปซื้อขนมด้วยวันนั้นเนี่ย

แม่ก็ตกใจสิมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่

แม่ก็เลยรีบไปที่อบตบางเลนเลย
ไปขอทางอบตดูกล้องวงจรปิดได้เห็น

พาลูกเนี่ยไปโรงพยาบาลบางเลนเลยค่ะ

หมอก็บอกว่าแม่พอกลับไปถึงที่บ้านเนี่ย

แม่ก็เรียกโจโจมานี่ลูก
นี่เปิดที่เสื้อข้างหลังให้พี่นักข่าวเขาดูหน่อย

มันยังเป็นรอยช้ำอยู่นะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม

ก็ไม่มีค่ะหมอบอกว่าเดี๋ยวให้ดูอาการ

อย่างหนึ่งนะคุณเรื่องนี้ที่น้อง

ทำไมน้องดูไม่เป็นอะไรเลยล่ะ
แม่เชื่อเรื่องบารมี

นี่แม่เอาเหรียญนี้ให้กับนักข่าว

ห้อยติดคอน้องตลอดเวลาเลย
แล้วก็เชื่อว่าที่น้องรอดจากการถูกรถชน

เพราะว่าบารมีของหลวงพ่อสวัยนะคะ

อีกเรื่องหนึ่งที่มันกลายมาเป็นประเด็นในสังคม

ขอโทษสังคมด้วยที่แม่ดูแลลูกไม่ดี

เดี๋ยวแม่จะดูแลลูกให้ใกล้ชิดกว่านี้
แล้วก็จะระวังเวลาที่ลูกออกไปซื้อขนมข้างนอก
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ